คุณผู้ชมพูดถึงเทรนด์สุขภาพยุคนี้ก็มาแรงจริง
แม้กระทั่งขนมกรอบอย่างเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีฮิตกันมากเลย
ผักผลไม้อบกรอบใช่ไหมบางทีเราก็ต้องไปสั่งมาจากต่างประท่งต่างประเทศไม่ต้องแล้ว
วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับแบรนด์ของคนไทยที่เขาใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงในการผลิต
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
เป็นแบรนด์ของผักและผลไม้อบกรอบนะเขามีจุดเด่นก็คือเขาใช้วัตถุดิบคุณภาพสูง
ที่รับมาจากเกษตรกรในอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีคุณ
ขายดีทั้งในและต่างประเทศนะคะไม่ได้ขายดีแค่ในประเทศอย่างเดียว
ล่าสุดเขาบุกตลาดตะวันออกกลางอะสร้างรายได้กว่าหกหลักต่อเดือนแล้วก็สร้างงานให้กับคนในชุมชน
สวนกระแสโควิดสิบเก้าไปเลย คุณอรพินสำราญภูมิผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมอบตดอนคลัง
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเธอเป็นเจ้าของผักผลไม้อบกรอบแบรนด์เนี้ยแบรนด์พินเนี่ย
รับจ้างทำสวนหารายได้มาอะไรต่างแบบนี้
เธอก็เลยเชี่ยวชาญในเรื่องของผักและผลไม้ตั้งแต่เด็ก
แล้วก็นำประสบการณ์มาต่อยอดค่ะ
กลายเป็นธุรกิจของเธอก็คือผักและผลไม้อบกรอบในปี สองพันห้าร้อย
แล้วนำวัตถุดิบจากท้องถิ่นเอามาแปรรูป
เพื่อเพิ่มมูลค่าและก็สอดคล้องกับความต้องการของตลาดกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่

ที่มาจากชื่อของเขาเองนั่นเอง
เขาจะใช้กระบวนการผลิตด้วยวิธีการที่ทันสมัยด้วยนะคะ
แล้วก็สะอาดจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
ทำให้ผักและผลไม้อบกรอบยังคงความสด
ใหม่และรักษาคุณค่าของสารอาหาร

ลังเป็นที่ต้องการผมเห็นสาวฮิตกินกันมาก
ต้องแต่ตอนนี้เราได้แบบช่วยเหลือชุมชน
เกษตรกรในจังหวัดราชบุรีด้วย
อยากได้อยากได้เป็นไอเดียที่ดีมากสำหรับคนที่สนใจผักและผลไม้อบกรอบ
เป็นสแนคเป็นขนมสำหรับสายสุขภาพนะคะ
รวมไปถึงผลไม้แปรรูปอื่นด้วย
หรืออยากจะเป็นตัวแทนแบรนด์พิน
คุณติดต่อไปได้เลยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
แล้วก็ช่องทางไลน์ที่เราขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยจ้า
เดี๋ยวนี้ต้องทานขนมอะไรก็ต้องเลือกนะ
เลือกขนมที่มันอร่อยแล้วมันก็ได้สุขภาพด้วยใช่ไหมคะ